คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นความชุลมุนวุ่นวายรักสามเศร้าเราสามคน
เธอเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยังไหนเธอบอกว่าเธอเลิกแล้วก็เลยมาคบกับฉัน
ฉันท้องแบบนี้นะฮะและสุดท้ายจดทะเบียนสมรสกับฉัน
แต่ทำไมอีก สองสาม วันเธอไปจดทะเบียนสมรสกับคนเก่า
งงไหม แค่ฟังแบบนี้ก็ตึ๊บแล้วอะเดี๋ยวหายใจเข้าลึกๆก่อน
มาพร้อมฟังค่ะ ฟังฮะเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นกับผู้ช่วยพยาบาลสาวคนนี้
มาร้องเรียนกับสื่อเธอชื่อมุกอายุวัยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปีพอดีนะครับ
มาร้องเรียนทีมข่าวของเราบอกว่านายบีมสามีนะเธอเรียกว่าสามีของเธอ
จดทะเบียนซ้อนกับนางกระติกอดีตภรรยาเก่าที่เคยมีลูกด้วยกันสองคน
ค่ะ ไปจดกันวันไหนไปจดกันวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
โอ้ทีมข่าวเห็นเธอจัวหัวมาแบบนี้เอ้าคุณมุกไล่เลียงกันใหม่สิ
มาเป็นเวลาปีกว่าจน กระทั่งมีสัมพันธ์กันแล้วเธอก็ตั้งท้องได้สองเดือนนะครับ ค่ะ
เธอเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับนายบีมวันที่เก้ามกราคมปีหกห้าคุณจำไว้นะ เก้ามกราคมปีหกห้าที่อำเภอเมืองเลยหลังจากคบหากันมาได้หนึ่งปีกว่าและเธอ ค่ะเก้า
กินกับนายบีมเธอใช้แบบนี้ว่าอยู่กินกันกับนายบีม
ทราบว่าฝ่ายชายเคยมีผู้หญิงเป็นภรรยาเก่ามาก่อน

แต่บีมบอกว่าเลิกรากันไปแล้ว
อันนี้ฟังคุณมุกพยาบาลสาวบอกนะฮะ
แต่จู่ก็พบว่ากระติกเนี่ย
โพสต์ภาพการจดทะเบียนสมรสกับนายบีม

เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเวเลนไทยนั่นเอง

วันที่เก้ามกราคมหกห้า
แล้วทำไมไปจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทย
กับกระติกภรรยาเก่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
งั้นเอาจริงถ้าเกิดแค่ถึงตรงนี้ก่อนนะ
กับกติกเนี่ยถือว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนนะถ้าอย่างนี้
ซ้อนฮะแม้ว่าคุณจะคบหากันมาก่อน
คุณเป็นภรรยาเก่ากันมาก่อนแต่คุณไม่เคยจดทะเบียน
แต่คุณมาจดทะเบียนทีหลังเรา ก็ซ้อนกับเราใช่ไหม

ใช่ทีนี้คุณมุกก็เลยโทรไปเคลียร์กับนายบีมฝ่ายชาย

เรียกร้องค่าเลี้ยงดูสามแสนบาท
และจะขอหย่ากับนายบีมแต่ปรากฏว่านายบีมปฏิเสธ
ซ้ำยังจะให้เธอไปตรวจดีเอนเอ
เหมือนไม่เชื่อฮะว่าลูกในท้องเป็นลูกของเขานะฮะ
ฟังเสียงของคุณมุกซะหน่อยนะครับ
พูดแล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดจะมาคบกับเราแล้วจะอยู่แบบนี้
มันอยู่ไม่ได้คือคนนึงมันจะเลือกสองทางไม่ได้
เขาบอกเขาจะเลิกกับทางนู้นเพื่อรับผิดชอบทางนี้

เขาพูดขึ้นคำนึงพี่เขาบอกว่า

ฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหสงสัยหลายอย่างเลยนะ
ตอนแรกก็เหมือนรักกันดีคบหากันมาปีกว่า
จนเธอท้องจดทะเบียนกับเธอก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำ
แล้วอยู่คุณไปจดทะเบียนกับภรรยาเก่าทำไมอะ

ฝ่ายชายบอกว่าทำอะไรไม่ป้องกัน
เดี๋ยวนี่คือจดทะเบียนกันมาประมาณปีกว่า
แล้วคือจะต้องป้องกันชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเนี่ยนะ
เอางี้ฟังจากคุณมุกแล้วนะ

เพราะทีมข่าวของเราก็ต้องฟังสองฝ่ายแล้วฮะ

ผมไม่ได้เต็มใจจะไปจดทะเบียนสมรสกับมุกเลย
แต่มุกเอาเอกสารอะไรไม่รู้มาให้เซ็นนอกสถานที่

โดยที่ผมไม่ทราบว่าเป็นเอกสารจดทะเบียนสมรส
ทั้งนี้ยอมรับผิดที่จดทะเบียนสมรสซ้อนนะ
เพราะผมไม่รู้ว่าไอ้เอกสารที่มุกเอามาให้นะ
เป็นการจดทะเบียนสมรสนะครับ
ผมเองก็อยากจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายกับกระติกภรรยาเก่า
เพราะอยู่ด้วยกันมาถึงสิบเอ็ดปีนานกว่ามุกอีก
เคยจัดพิธีสมรสกันมีลูกสองคนแล้ว
อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องราวที่พากติกไปจดหย่าเป็นที่เรียบร้อย
คือหลังเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะ
ก็พากติกไปจดหย่าเรียบร้อยแล้ว
คือเขาจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยคือสิบสี่กุมภาวาเลนไทยใช่ไหม

ฮะส่วนกับนางสาวมุกเนี่ยก็จะขอหย่าในภายหลังด้วย
ก็เพราะมันมีปัจจัยบางอย่าง
และเงินที่มาเรียกร้องสามแสนบาทนั้นผมไม่มีให้หรอกครับ
อีกอย่างตอนที่มุกบอกว่าอยู่กินกับผมใช่ไหม

มันแค่ไปมาไปหาสู่กันเท่านั้นเอง
ไม่ได้อยู่กินกันมาเป็นเวลานานกว่า๑ปี

เขาบอกว่าอยู่กินกับผมมาหนึ่งปีกับอีกสองเดือนอะ

ผมไม่เคยไปอยู่กินกับเขาเลย
มีแต่ไปหาแค่บางครั้งบางคราว
เขาก็รู้ตลอดใช่ไหมว่าเราอะอยู่กับแฟนมาตลอด

เขารู้อยู่แก่ใจเขาเลยทุกสิ่งทุกอย่าง

ละเวงซับซ้อนกันแบบนี้นะคุณนะ

อำเภอเชียงคานในพื้นที่จังหวัดเลยนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นสารที่รับจดทะเบียนสมรสครั้งที่สอง
ระหว่างนายบีมกับกระติกนะฮะ
โดยนายอำเภอชี้แจงบอกว่ามันเป็นวันวาเลนไทย
มีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสเยอะมาก
แต่มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการแค่คนเดียว

เพราะมันไม่ขึ้นเตือนว่าคนคนนี้นายบีมคนนี้เคยจดทะเบียนแล้ว

แต่นายบีมบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ายังไม่เคยจดทะเบียนมาก่อนครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินการจดทะเบียนระหว่างบีมกับกติกให้
กระทั่งมุกมาร้องเรียนถึงได้ทราบปัญหานี้

ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
ว่าที่นายบีมไปจดทะเบียนกับนางสาวมุก
ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเลยถูกต้องหรือไม่
หากถูกต้องทางอำเภอเชียงคาจะแจ้งความ

คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามุกคนแรกจดถูก

ว่ายังไม่เคยจดทะเบียนสมรสอันนี้คือให้การเท็จ

บีมบอกว่าไอ้ที่มุกเอาเอกสารมาให้จดกันในรถในปั๊ม
ผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นเอาไปทำทะเบียนสมรส

แต่เจ้าหน้าที่อำเภอบอกแบบนี้คุณ

เจ้าหน้าที่ ก็อยากจะ เห็นเอกสารที่บี มอ้างว่ามุกเอามาให้เซ็นเป็นเอกสารแบบไหน คือจะเอาเอกสารมา อ่า เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดในมุมนี้เจ้าหน้าที่เขาจะบอกแหละว่าเอามาเซ็นเอกสารกันเองอะมันไม่ ได้ ครับ เออ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เกาหัวแกรกเหมือนกัน

เหมือนที่เราเนี่ยกำลังเกาหัวแกรกว่า

จดทะเบียนกับคนใหม่แต่ก็ไปจดทะเบียนซ้อนกับคนเก่า
และไอ้ใบจดทะเบียนมันไม่ได้จดต่อหน้าเจ้าหน้าที่หรือไง

ถ้าเกิดมีการจดทะเบียนซ้อนมันจะถือเป็นโมคะ

แปลว่ามันไม่มีผลทางกฎหมายอะไรเลยอยู่แล้ว
แต่อันนี้คือเขาก็จดทะเบียนหย่าไปแล้ว
แล้วเหลือมุกเนี่ยกำลังจะจดทะเบียนหย่าอีก
งงฮะเดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้ากันนะฮะ